พบกับอาจารย์พอพาทินี
ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่ามีเรื่องพูดเยอะมาก
หลายคนรู้กันดีอยู่แล้ววันนี้ราหูย้ายใช่ไหมคะหมอไก่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้าง
เวลาที่ดาวราหูย้ายเนี่ยก็จะส่งผลกับทุกราศีจริงทุกราศีเลย

ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแบบชัดเจนมาก

เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น

ราศีแรกเลยนะคะที่แบบว่าโอ้โหหายใจโล่ง
เออเฮ่อเลยนะเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยโอ้โหช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
คือดาวราหูเนี่ยทับอยู่ในดวง
ส่งผลทำให้แบบโอ้โหจะทำอะไรมันมีอุปสรรคปัญหาติดติดขัดขัด
เวลาจะทำงานอะไรก็มีคนมาขัดขวาง
ก็คือมันไม่สำเร็จได้โดยง่าย

แต่ว่าตอนนี้เขาเรียกว่ามีเกณฑ์พ้นเคราะห์ นะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่เริ่มที่จะดีขึ้น
ถ้าสมมติว่าตอนนี้สมมุติว่าวางแผนอะไรอยู่
หรือว่าเพิ่งเริ่มทำอะไรเนี่ยไอ้สิ่งเนี่ยมันจะมันจะประสบความสำเร็จได้
แล้วต้องมีการแบบทำบุญเพื่อเสริมดวงด้วยไหมคะ?
แนะนำนะก็คือดวงเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ
ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว

แต่ว่าแนะนำนิดนึงถ้าสมมติว่าเวลาคนที่แบบ

ตอนกลางวันมากินนี่นกพิราบอบย่อผัก

จริงไม่ได้คือถ้าสมมุติว่าเราปล่อยสัตว์ชนิดไหน
เราควรจะงด งดกินสัตว์ชนิดนั้นไปเลยนะคะสมมติว่าบางคนเนี่ยปล่อยปลาช่อนเนี่ยแนะนำขนมจีนปลาช่อนเนี่ย งดเว้นกัน

จะได้เสริมดวงก็จะได้เห็งยิ่งขึ้นไปด้วย

มาดูอีกหนึ่งราศีกันบ้างที่จะชีวิตเปลี่ยนค่ะ
อีกหนึ่งราศีนั่นก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเอง

ชาวราศีเมทุนเนี่ยก็คือดาวราหูย้ายเข้าดวง

โอ้โหหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบขนลุกขนพอง

ครับเป็นราศีมิถุนครับ
ก็คือจริงแล้วเนี่ยการที่ดาวราหูย้ายเข้ามาในดวงเนี่ย
ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหดีมาก

เฮงมากนะก็คือดีสำหรับชาวราศีเมษ
เกาะแล้ว ว้าว

ก็คือปกติเนี่ยดาวราหูเนี่ยเวลาที่จะย้ายไปราศีไหนเนี่ย
ก็คือมันไม่ได้ดีทุกราศีนะ
แต่ว่าคือมันโป๊เช๊กับราศีเมทุนพอดี
คือย้ายแล้วเนี่ยดีมีโอกาสได้โชคลาภนะคะ
อีกอย่างหนึ่งคือดาวราหูเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการพวกแข่งขัน
แย่งชิงฉกฉวยแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าให้คุณชนะไปวิ่งราว

ไม่ใช่แบบคุณนิวนาวเผลอแล้วปุ๊บหยิบมือถือคุณนิวนาวมาเลย
ไม่ใช่แบบนั้น นะคะหมายถึงเรื่องของพวกแบบ ติดคุกสิครับ
คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขัน

เช่นแบบว่าสมมุติว่าทำงานเป็นพวกเซลล์ฝ่ายขาย
หรือว่าตอนนี้จะเสนองานอะไรอย่างนี้
คือต้องใช้ความเร็ว มันจะสำเร็จ
หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าตอนนี้กำลังพวกสอบบรรจุสอบแข่งขัน

ดีมากเลยนะคะเนี่ยต้องเป็นห่วงเป็นกังวลเรื่องอะไรไหมคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนิดนึง
ระวังแบบจิตใจหวั่นไหวไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ
ถ้าสมมติใครที่มีคู่อาจจะต้องระวังนิดนึง บางทีใจมัน ก็แวบ คุณชนะ คะ

สุขภาพจิตไม่ดีแล้วสุขภาพกายล่ะคะเป็นไงบ้าง
สุขภาพกายโอเคแต่สุขภาพของจิตใจเรื่องของสมงสมอง

คือสุขภาพเนี่ยเวลาที่ดาวราหูย้ายเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง

ที่แบบมันเหมือนก็ตีลมตีขึ้นมาไม่มีสาเหตุ

ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหน
ก็คือควรจะทำบุญด้วยแสงสว่าง
เพราะว่าดาวราหูเนี่ยหมายถึงเรื่องของความมืดเงามืดอะไรอย่างนี้
ก็คือทำบุญด้วยแสงสว่างเช่นพวกการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดก็ได้ ครับ
การเติมน้ำมันตะเกียงเป็นต้น ส่วนทำเป็นประจำอยู่แล้ว
อีกหนึ่งราศีที่ราหูย้ายเข้าแล้วดีคือราศีอะไรคะ
ถ้าสมมุติว่าลาหูย้ายเข้านะก็คือชาวราศีธนูนะ
ธนูที่แบบว่าดาวราหูเนี่ยมะเร็งมะเร็งดวงชะตานะคะ
คือชาวราศีธนูเนี่ยต้องแบบเตรียมตัวฟิตซ้อมร่างกาย
แล้วก็โดบยาไว้เยอะเลยนะเพราะว่าคือจะมีงานเข้ามาเยอะ
ว้าว มีงาน เข้า ค่ะ เออมีงานเข้ามาเยอะพองานเยอะ อ่าใช่งาน เยอะเงินก็เยอะนะคะ
ถ้าสมมติว่างานเยอะเงินน้อยเราก็ต้องขยับขยายหนีไปแล้ว

โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกต่างประเทศ
ออนไลน์งานที่แบบทำงานในช่วงกลางคืนอะไรพวกนี้
คือเรียกว่าดีแบบมหาเห็งเลย
อ๋อเหรอ ดีมากนะแต่ว่าด้วยความที่ดาวราหู

ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกแบบการทำงานหนักไป

พองานหนักไปก็อาจจะแบบว่าพักผ่อนน้อยเครียด
โรคที่เกิดจากความเครียดโรคที่เกิดจากใจ
จะไปเสริมดวงยังไงสำหรับคนราศีธนูคะ
ควรจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคพวกโรงศพ
ผ้าดิบก็ได้นะคะหรือว่าบริจาคเงินให้กับพวกปอเต็กตึงก็ได้

ถ้าสมมุติว่าบริจาคเงินเนี่ยแนะนำให้ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด

เช่นแบบว่าเจ็ดสิบเจ็ดบาทก็ได้๑๐๗บาท
เป็นเลขเจ็ดจะดีใช่ไหมจะเหมาะกับราศีธนู
ใช่ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ราหูย้ายแล้วดีคือ

มังกร ก็คือย้ายออก

หลังจากนี้เนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยโอ้โหมีโอกาสแบบว่ายิ้มเบิกบานเลยนะ
ชีวิตเหมือนวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งดอกไม้เลย
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอย่างมาก ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ย
อยากจะย้ายงานก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายสมใจ ครับ

ก็มีโอกาสที่แบบว่าจะได้ขยับขยายหน้าที่การงานไปทางที่ดีขึ้น
ส่วนถ้าสมมติใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย
ก็มีโอกาสที่แบบว่าจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ

ดีแล้วให้ดียิ่งขึ้นเราก็ต้องเสริมดวงกันหน่อยนะคะ
วิธีการเสริมดวงเนี่ยก็คือควรจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ

หรือว่าพวกผู้ด้อยโอกาสเพื่อเป็นการเสริมดวง
เป็นการเสริมดวงกันไปในแบบของราศีมังกร
ครบทั้งสี่ราศี ที่ราหูย้ายแล้วชีวิตดี
พลิกจากร้ายเป็นดีขึ้นเลยหายใจโล่งคอกันไปนะคะ
ส่วนสามผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบโดนชะตา
จากหมอไก่วันนี้ท่านแรกได้แก่คุณสุกัญญาค่ะ
คุณสุกัญญาเกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องการงานการเงินค่ะ อ่านะคะ
คือดวงชะตาในขณะนี้เนี่ยโอ้ใกล้ใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว
เพราะว่าเกิดเดือนมีนาคมใช่ไหมคะ
ในช่วงตอนนี้ก่อนก่อนที่จะถึงวันเกิดเนี่ย

ส่งผลทำให้เวลาที่จะทำอะไรเนี่ยมันก็มีอุปสรรคมีปัญหามีความเครียด
เวลาจะทำอะไรให้สำเร็จต้องใช้เวลา
เพราะว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าถ้าสมมติว่าหลังจากวันเกิดไปแล้ว
หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไป

ดีขึ้นดีขึ้นอย่างมากเลยเพราะว่าดาวราหูไปแล้ว

ใช่เขาเรียกว่าดาวมหาอุดเข้ามาแทน
ดาวมหาอุดหมายถึงเรื่องของพวกการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
อาจจะแบบมีเรื่องของการขยับขยาย
การย้ายงานออกงานนะคะหรือว่าการเปลี่ยนตำแหน่ง
ค่ะโอ้โหอย่างนี้ส่งผลทำให้การเงินดีขึ้นด้วยไหมคะ

เพราะว่าตอนนี้อาจจะแบบว่ามีเรื่องของการใช้จ่ายเยอะ

ท่านที่สองคุณปฏิตาค่ะ คุณปฏิตาเกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ การเงิน
เดียวเรื่องการเงิน ภาระหนี้สินจะหมดไหม ชัดเลยค่ะ นะคะเอาในเรื่องของการเงินก่อนโหการเงินเนี่ยอาจจะต้องระวังเลย
เพราะว่าตามดวงแล้วเนี่ยมีเกณฑ์แบบถูกเอาเปรียบ ถูกโกงหรือว่าถูกหลอก
ในช่วงนี้ถ้าสมมติว่าใครให้ทำสัญญาหรือเอกสารอะไรเนี่ย
อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกคำพูดด้วย
ไปรับป่าใครไว้หรืออะไรไปช่วยเหลือคนด้วยความใจดี
บางทีก็อาจจะทำให้เกิดปัญหากับตัวเขาเองนะ
ส่วนในเรื่องของหนี้สินเนี่ยถ้าสมมุติว่าในณปัจจุบันนี้
อาจจะแบบโอ้โหยังจุกอยู่ยังเยอะอยู่นะคะแต่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นในช่วงปีหน้าเนี่ย
ก็มีโอกาสที่แบบว่าจะทำให้หนี้สินลดลงหรือว่าปลดหนี้ไป
เพราะว่าในช่วงปีหน้าจะมีงานใหม่เข้ามา
พอมีงานใหม่เข้ามาส่งผลทำให้ไอ้งานเนี่ย

อดทนหน่อยนะ อดทนนิดนึงสู้นะคะท่านสุดท้ายค่ะคุณชนินนะคะ
เกิดวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้า
ถามมาหลายเรื่องเลยนะคะสุขภาพการงานการเงินนะคะ

เรื่องสุขภาพอาจจะต้องระวังนิดนึง

ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปแบบดูแลพวกสุขภาพ
นะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกภูมิแพ้
พวกแบบระบบทางเดินหายใจ
แล้วก็ในเรื่องของพวกตับกระเพาะอาหารไต
อะไรพวกนี้ลำไส้อาจจะต้องระวังโอ้โหระวังเป็นเซตเลยนะ

อาจจะแบบว่าหาเวลาไปแบบไปตรวจเช็คสุขภาพ
เช็คอัพหน่อยนะคะจะดี
ก็เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะคะ

การเงินก็คือมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาเรื่อย
แล้วก็มีโอกาสที่แบบว่าจะมีรายได้จากทางใหม่เข้ามา
แต่ว่ารายได้จากทางใหม่เนี่ยก็คือจะได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ก็คือมันอาจจะมี เรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนออกไป ค่ะ

สมมุติว่าได้มาร้อยหนึ่งอาจจะต้องมีแบ่งไปสักประมาณ
แบบยี่สิบห้าเราได้เจ็ดสิบห้าอย่างนี้ประมาณนั้น

เห็นบอกว่ากิจการที่จะเริ่มทำเดือนหน้าด้วยมีกิจการใหม่

ถือว่าถ้าสมมุติว่าเริ่มกิจการในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดี

แต่ว่าดูจากดวงเนี่ยการงานเหมือนไม่ได้ทำอยู่คนเดียว
เหมือนจะมีหุ้นส่วนเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
ก็ที่ตะกี้บอกไงว่าเงินได้มาเนี่ยมันจะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนออกไป
ก็คือได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยอาจจะต้องแบ่งกับทางหุ้นส่วน
ซึ่งอาจจะแบบว่ามีการขัดแย้งกันบ้างแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรรุนแรงนะคะ
เอาล่ะสามท่านเป็นสามผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตาจากหมอไก่วันนี้
และก็ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้

ก็จะมีหลวงปู่ทิมแล้วก็หลวงพ่อฤษีลิงดำ

ไปลุ้นกันเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าใครจะได้อะไรไปนะคะ
แต่ว่าแสดงความยินดีกับสามผู้โชคดีด้วย

วันนี้เราถามคุณผู้ชมไปว่า
วันศุกร์นี้อะไรที่ทำให้คุณผู้ชมมีความสุข
และวันศุกร์นี้อะไรที่ทำให้หมอไก่มีความสุขคะ

ตลอดข่าวเช้านี้ค่ะ น่า

มาดูดวงเช็คโชคชะตากันนะครับ